คุณผู้ชมฮะกลับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะครับ
โอ้โหชนทะลุกำแพงแล้วก็รถยนต์ที่เข้าไปชนกำแพงตรงนี้
ตัวเครื่องยนต์นะฮะกระเด็นออกไปจากรถเป็นสิบสิบเมตรเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับก็เกิดขึ้นนะครับ
ที่บริเวณสำนักงานอุทธกวิทยาชลประธานนครราชศรีมานะครับ
ก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดนี่เองตีห้านะฮะ
ทำให้กำแพงรั้วก็พังเสียหายยาวกว่าสิบเมตร
รถเก๋งพลิกคว่ำหงายท้องนะครับไปสิ้นฤทธิ์อยู่ที่กำแพงรั้วด้านใน
สภาพพังยับเยินทั้งคันแล้วครับ
และอย่างที่บอกคือเครื่องยนต์กระเด็นหลุดออกมาจากรถเลยนะฮะ
ส่วนคนขับติดคาอยู่ในซากรถได้รับบาดเจ็บร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดนะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งต้องใช้เครื่องตัดทาง
ช่วยกันนำร่างของผู้บาดเจ็บออกมาให้ได้ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับ
ในช่วงเวลาของการช่วยนะฮะผู้บาดเจ็บยังมีสติอยู่นะครับ
นาทีนำร่างคนเจ็บออกมาได้สำเร็จนะครับ
ทราบชื่อก็คือนายอดีศรภูมิโคกรักอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครราชศรีมานะครับ
ได้รับบาดเจ็บแขนหักแล้วก็มีแผลเปิดที่ศีรษะ
กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเทพรัฐนครราชศรีมานะครับ
สอบสวนทราบว่านายอดีศรคนขับรถเก๋งเนี่ยนะฮะ
ก็ขับมาคนเดียวเพิ่งจะออกจากบ้านพัก
เพื่อจะไปทำงานตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะครับ
วิ่งมาด้วยความเร็วสูงมาถึงที่เกิดเหตุ
ลักษณะตรงนั้นเป็นทางแคบช่องทางคู่ขนานใต้สะพานกลับรถ
มีรถกระบะวิ่งแซงตัดหน้าครับ
ทีนี้เขาก็เลยต้องขับหักหลบจนเสียหลักครับ
พุ่งชนกำแพงทะลุเข้าไปด้านใน
รถพลิกคว่ำจนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปมันคงชนแรงมากนะคุณ
เครื่องยนต์ของรถเนี่ยกระเด็นออกมานอกรถเลยนะฮะ
ด้านของนายประจวบเริงสันเทียรปภประจำสำนักงาน
ทกวิทยาชมประธานนครราชศรีมาที่กำแพงพังเสียหายนี้นะครับ
ก็บอกว่าถนนจุดตรงนี้มันเป็นทางเบี่ยงไงคุณ
คับแคบถ้ารถไม่คุ้นชินหรือว่าขับมาเร็ว
มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งตรงนี้นะฮะ
แล้วก็มันมีรถเสียหลักพุ่งชนทะลุกำแพงจุดเดียวกันนี้มาแล้ว
ครั้งซ่อมแซมกำแพงไปแล้วสองรอบนะครับ
ทีนี้อยากจะฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนน
ต้องเพิ่มความระมัดระวังอย่าขับขี่ด้วยความเร็ว
ถ้ามาถึงจุดนี้แต่ทีนี้ก็อยากให้หน่วยงาน
มาติดตั้งป้ายอะไรไว้นะนะครับเอาไว้กันนะฮะ
แล้วก็เตือนไว้ก่อนว่าพื้นที่ตรงนี้
มันอาจจะเป็นทางแคบทางโค้งอันตรายนะฮะ